ปฏิหารอภินิหารการเล่นกลหรือว่าเป็นความจริงก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือคนที่เขาไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด๑๙
เขาเอาโลหะกับเหรียญไปทดลอง

คนที่ฉีดกับคนที่ไม่ฉีดเขาบอกว่ามันเกิดปฏิกิริยาต่างกัน

คนที่สี่เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นแม่เหล็กดูดโลหะติดกับแขนเขาไว้เลย
แต่คนไม่ฉีดแปะปุ๊บล่วงป๊อกแปะปุ๊บล่วงเลย

ช้อนผิด

ของเหงื่อของเราหรือเปล่า

เขาบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
เป็นแม่เหล็กดูดแขนหรือเปล่าดูดโลหะหรือเปล่า
อันนี้ชาวบ้านในอำเภอเมืองพยาวในตลาด
เขาก็เออไหนดูซิมาทดลองกันหน่อย

คนนี้ก็เอาคนนี้เออติดเลยเอาเหรียญด้วย

เขาบอกว่าเออทำไมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
มาปรากฏว่ามันดูดโลหะแบบนี้

จริงเหรอ เนี่ยหลายเหรียญด้วยอะ

คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมาเอาเหรียญไปแปะเอาช้อนไปติดเอาไว้เฮ้ยมันหล่นฮะ ไหน อันนี้ฉีดหรือไม่ฉีด
ซึ่งเขาบอกว่ามันก็งงเหมือนกันนะ

คนนี้คนนี้เขาไม่ได้ฉีดนะเอาวางสิ

มันต้องช้อนเหมือนกันหรือเปล่าถึงจะพิสูจน์ได้

คุณผู้ชมดูแล้วกันเขาทดสอบแบบนี้นะ
จังหวะการวางแขนแล้วก็ช้อนมันลักษณะไม่เหมือนกันนะ
ก็ไม่รู้ว่ามันสามารถจะตอบอะไรได้หรือไม่อย่างไร
ก็ไปฟังคำชี้แจงจากอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะฮะ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ท่านก็เห็นแล้วล่ะแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คบอกว่า
แม่ตอนนี้คนในประเทศไทยมีคนมาทดลอง
เอาช้อนซ่อมมาติดแขนโชว์กันใหญ่เลย
สาเหตุที่ทำให้ช้อนติดแขนเพราะเพราะ

อาจารย์บอกนะผมไม่ได้บอกในข้อความเขาโพสต์เอาไว้
ก็ตัวเหนียวมันมีเหงื่อไง
เหมือนที่คุณมรดีตั้งข้อสังเกตไว้
คุณลองอาบน้ำล้างตัวทาแป้งสิดูสิมันจะติดไหม

อาจารย์เจษฎาก็ยังบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้ในต่างประเทศ
ก็มีเคยคนทำคลิปแบบนี้แชร์กันเยอะ
อ้างว่าฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นมนุษย์แม่เหล็ก

ก็เป็นเอาที่สบายใจนะ
เชื่อว่าหลายคนตรงนี้อาจจะลองทำตามอยู่นะ
ลองลองดูแล้วก็แชร์ก็ได้นะคะ

ยังไม่ได้อาบน้ำไง ระวัง

ฉีดวัคซีนก็ขอให้โควิดมันไปไกลแล้วกัน